ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ออดัส คัลเลอร์ สีผมยอดนิยม
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
มีตำรวจนอกเครื่องแบบสองคน
มีถือเอกสารมีอะไรแล้วเอาเอกสารมีบัตรประชาชนพ่อแม่
ถามว่ารู้จักเด็กคนนี้ไหมชื่ออาม

แต่เขาเราบอกว่าไม่มีหรอกแต่จะมาคุยกับเด็กเนี่ย
ว่าให้เลิกถอนคดีซะ

เดี๋ยวถ้าเกิดยังยุ่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวอาร์มจะติดคุกนะ

แล้วก็มีการข่มขู่พยานด้วย

นี่เป็นอีกคดีหนึ่งที่เข้ารักษณะคดีเมื่อวานที่เราคุยกันนะคะ

แล้วผู้เสียหายรู้สึกว่าคดีไม่คืบหน้า
และไม่ใช่แค่รู้สึกเมื่อวานนี้ประมาณเก้าเดือนนะคะ
อันนี้เตรียมจะครบหนึ่งปี

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ

ถีบมอเตอร์ไซค์ล้มคนที่ล้มลงไปสลบเลือดกบกกหูนะคะ
เข้าไปโรงพยาบาลเพื่อนพาไปส่ง
หลังจากนั้นกลุ่มคู่กรณีตามเข้าไปที่โรงพยาบาลค่ะ
เด็กน่ะเสียชีวิตนะคะในวันนั้น
แต่จนถึงตอนนี้คุณแม่เขาและเพื่อนของผู้ที่เสียชีวิต
ก็มองว่าคดีเขารู้สึกว่าไม่คืบหน้า
และรู้สึกว่าถูกคุกคามด้วย
เขาสงสัยด้วยว่าคู่กรณีมีอิทธิพลอะไรหรือเปล่า
ทำไมตำรวจถึงไม่ค่อยทำคดี
เพราะจากที่เขารู้มาจากแวดล้อมเขาก็สงสัยว่า
นี่คือเรื่องช่วยกันเรื่องอิทธิพลหรือเปล่า

วันนี้เราจะคุยกันกับสี่คน
คนเนี่ยเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิต
คนหนึ่งคือคนที่นั่งซ้อนแล้วก็มอเตอร์ไซค์ล้มด้วยกัน
แต่คนนี้รอดเดชบุญนะคะ
อีกหนึ่งคนคือคนที่ไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่กลุ่มคู่กรณีเข้าไปซ้ำที่โรงพยาบาล

ไม่ให้เห็นหน้านะคะเพราะว่าเอาเอาตรงเลยนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะคือทนายความที่มาช่วยคดีนี้นะคะ
ทนายขวัญยุภาหุ่นงามสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามคุณแม่ก่อนที่เล่าไปเนี่ยประเด็นแรกเลยที่คาใจคือ

คือรู้สึกชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยเพราะรู้สึกว่าโดนคุกคาม

ตอนนี้เอาเท่าที่แม่รู้คดีไปถึงขั้นตอนไหนคะ
เท่าที่รู้ก็เห็นบอกว่าถึงอายการค่ะ อยู่ในชั้นอายการ
อยู่ในชั้นอายการ ทุกวันนี้ตลอดระยะเวลาช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
แม่ยังเห็นคุณแม่รู้อยู่แล้วว่าใครทำ
ใช่ไหมคะคุณแม่เห็นกลุ่มเด็กที่เป็น คู่ขัดแย้งกับลูกเราไหม
เขาก็อยู่ใกล้กันกับที่คุณแม่อยู่นะคะ

ส่วนมากจะเห็นเป็นญาติพี่น้องเขา ตัวเขาจะเห็นมันผ่าน อ่า
ญาติพี่น้องเขาก็แล้วแต่เนี่ยรู้ว่าคุณแม่คือแม่ของเอ็มที่ เสียชีวิต รู้ค่ะ

ในช่วงหนึ่งปีเนี่ยมีพูดคุยกันหรือยังไงกันบ้างไหมคะ

เข้ามาพูดขอโทษขอโพยอะไรไหม

รู้จักหน้าเฉยแต่ไม่เคยคุยกัน เป็นคนอยู่ในละแวกบ้านใกล้กันไหมคุณแม่
เราขายของอยู่หน้าวัดเขาอยู่หลังวัดค่ะ

คือเคยเห็นหน้ากันตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุแล้วใช่ไหม

แต่ทีนี้หลังเกิดเหตุมาเกือบครบปีแล้วยังไม่ได้มีอะไรต่อกัน
ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์พูดคุยทักทาย
หรือแม้กระทั่งเข้ามาคุยเรื่องคดี ไม่มีทีนี้ขอกลับมาถามที่ทนายค่ะคุณขวัญยุภาค่ะเอา เอาตอนนี้เนี่ยคดีอยู่ในชั้นอัยการ ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึก็คือ ได้ข่าวมาว่าช่วงนี้คือคดีเนี่ยอยู่ใน อืม
ของชั้นอายการต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
ว่าเราทราบมาว่าคดีอยู่ในส่วนของอัยการ
กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องอย่างนี้ค่ะ
เหรอคะยังไม่ได้สั่งฟ้อง ยังไม่ได้สั่งฟ้อง

คาดว่าตอนนี้เท่าที่คุยนะคะ
มีการส่งกลับมาให้พนักงานสอบสวน
ทำการสอบเพิ่มเติมนะตอนนี้
แล้วก็ก็เลยยังอยู่ในส่วนของขั้นตอนว่า
ยังไม่ถึงกลับไปให้พนักงานอายการอีกครั้งหนึ่ง
อย่างนี้ค่ะก็เลยยังไม่ได้ถึงขั้นตอนที่จะส่งฟ้อง
คือจะฟ้องไม่ฟ้องเนี่ยคืออายการเป็นคนพิจารณา
แล้วก็เท่าที่ทนายเล่าให้ดิฉันฟังก็คือว่า

ตอนนี้ยังค่ะ เท่าที่สอบถามจากอัยการ

ตอนนี้สำนวนคาดว่าอยู่ที่พนักงานสอบสวนอยู่

ตอนที่อายการสั่งให้สอบสั่งให้สอบเพิ่ม

พนักงานเจ้าของสำนวนจะเป็นคนสอบ เพิ่ม อ่า

คือว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ

จนถึงเกือบเกือบจะปีเต็มแล้วเนี่ย

ถ้าถามว่าถือว่าช้าไหม
ใช้คำพูดว่าจะทำให้เร็วก็สามารถทำให้เร็วได้

ในการในการเขียนสำนวนในการทำพยานหลักฐานไหมอะ

ต้องบอกว่าพวกนี้ถ้าให้มันละเอียดจริงๆเนี่ย
ในการดำเนินการต่างเพื่อเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ
มันต้องใช้ระยะเวลาอยู่แล้วเพื่อความละเอียดรอบคอบ
แต่อยู่ที่ว่าพนักงานสอบสวนจะทำช้าหรือเร็ว

ความซับซ้อนแบบที่เราเห็นกันในข่าวเนี่ย

ก็ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดมันก็มีพยานหลักฐานอยู่ส่วนหนึ่ง
สามารถที่จะนำนำพาไปสู่ตรงจุดๆที่
ส่งฟ้องเลยได้ไหมหรือว่าลง ความเห็นอะไรได้ไหมอืม
ก็ไปในทางที่จะทำอย่างที่บอกไวก็ไวได้

ย้อนกลับไปวันที่เกิดเหตุคืนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อย
เรียนใช้นามสมมุติทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมในรายการ
คือเต๋าครับเต๋าคือเพื่อนของเอ็ม
เต๋าคือคนที่ขี่มอเตอร์
คือคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่เอ็มขี่คืนนั้น

เล่าเรื่องให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงคะ
ตอนนั้นช่วงเวลาตีสามครับ
ผมได้เดินทางไปเล่นเกมกับเพื่อนนัดเพื่อนไว้
แล้วผม พี่เอ็มได้ขับรถออกไปเส้นถนนเส้นราชพัฒนาครับ อืม
จากนั้นติดไฟแดงตรงสามแยกราชบุรณะ

และผมสังเกตว่าเพื่อนยังไม่มาครับยังไม่ออกมา

เพื่อนคือเพื่อนคนอื่นที่มาด้วยกันใช่ไหม เพื่อนยังไม่ออกมา อ๋ออะแล้วไงครับ มาด้วยกัน ที่บ้านผม วนไปตาม

คู่กรณีได้ขับสวนมา ขับสวนมาคราวนี้ได้มองหน้ากัน

เดี๋ยวก่อนนะคือ ตีสามเหรอ

ระหว่างที่เราขับกลับไปเพื่อไปตามเพื่อน ครับผม
มีคันเดียวใช่ไหมเรายังไม่มีเพื่อนคันอื่นตามมาเลยใช่ไหม
แล้วคู่กรณีขับสวนมาขับสวนมากี่คัน

มองหน้ากันปุ๊บเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
เขาก็มาประกบคู่อะครับ
ซ้ายขวาครับผมอยู่ตรงกลางครับ
คันผมอยู่ตรงกลางเขามาเลนซ้ายเลนขวาครับ
เขาขับสวนมาเพราะเขาเห็นว่าเป็นเราเขาก็กลับรถแล้วก็มาประกบเราอย่างนี้เหรอ?

ใช่ไหมไปกันสามคันแบบนี้ใช่ไหมเราอยู่ตรงกลาง

นิดเดียวตรงนี้ลอยต่อคือมีตะโกนด่ากันก่อนไหม
ไม่ครับก็มีตะโกนเรียกเพื่อนนะครับ

เพื่อนอยู่อยู่กำลังกำลังจะออกมาครับ
คือทางทางเต๋ากับเอ็มเนี่ยเรียกเพื่อน

เขาก็ถีบมาที่ไฟท้ายอะครับ

คุ้นครับก็คุ้นแต่แบบรู้จักไม่รู้จักอะครับ
แต่แบบเจอหน้ากันไม่เคยคุยกันนะครับ
แต่คุ้นหน้าเคยเจอหน้ากัน

เขาเคยเหม็นขี้หน้าเพื่อนนะครับ

แล้วเพื่อนในกลุ่มเราเคยมีเรื่องชกต่อยกับเขาไหม
ไม่ครับเหม็นขี้หน้ากันนะครับ

ไม่เคยด่ากันมั้งครับ

แต่ไอ้เคยสบตากันแล้วขุนกันเนี่ยมีไหม?

อ่าทีนี้เขากับเราตะโกนด่าอะไรกันไม่มีนะ

เสร็จแล้วเขามาเขาก็กลับรถแล้วก็มาประกบเราอยู่ตรงกลาง

ก็ถีบรถถีบตรงไฟท้ายอะครับ

และพี่ผมได้พยายามขับหนีครับ

เขาก็แข่งกันมาสามคันนะครับ

ก็เขาก็ไล่ถีบตรงกลางรถอะครับช่วงกลางรถ

อย่างนั้นรถก็เสียหลักไปทางโค้งอะครับ

แล้วผมก็กระเด็นออกมาติดตรงกงครับ

ตรงลูกกงต้นไม้ตรงโค้งมาเสร็จนะครับ

คือลักษณะของการหลุดโค้งเนี่ยมันมีแรงเหวี่ยงใช่ไหม

ตัวของเต๋าซึ่งเป็นคนซ้อนเนี่ยคือถ้าคุณผู้ชมเราไปดูในพื้นที่นะคะ
คือแรงเหวี่ยงมันทำให้เราขึ้นไปกระแทกตรงตะแกงซึ่งตะแกงเนี่ยคือส่วนที่ต่อขึ้นไปจากกำแพงวัดอีกทีหนึ่ง
คือสูงอะคือปุ๊บขึ้นไปแล้วก็ตกลงมา ใช่ไหม แล้วพี่เอ็มที่เป็นคนขี่ล่ะ ใช่ครับ ใช่ครับ
หัวผมลุกขึ้นมาอีกทีผมพยายามลุกขึ้นมาอีกทีผมก็เห็นพี่นอนนอนนอนอยู่กับพื้นนะครับ
หัวกระแทกอิฐอะครับ ตามกกหูมีเลือดสลบไปเลยครับน็อก อย่างนั้นเพื่อนก็ได้ขับมาจอดรถ อืม
พามาดูพามาดูเจอผมกับพี่นอนอยู่ เขาก็พยายาม พาพาพาพี่ผมไปส่งโรงพยาบาล อืม ครับ เพื่อนเรามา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

พาพาพาพี่ไปส่งโรงพยาบาลก่อนครับ

โรงพยาบาลไกลจากจุดเกิดเหตุ ไหม ไม่ ไกลครับ

ทีนี้เต๋าอยู่ด้วยไหม
ตอนที่คลิปข่าวออกมาว่า

ผมให้เพื่อนไปส่งบ้านครับ แล้วให้ อ๋อ

นอนทำแผล ทำแผลให้

คุณแม่คุณแม่ให้ข่าวไว้บอกว่าคุณแม่
ได้รับโทรศัพท์แล้วไปหาลูกที่โรงพยาบาลแล้ว

เพื่อนลูกคนที่ไปส่ง

ทีนี้แม่ไปถึงโรงพยาบาลแล้วตามข่าวคือ
แล้วแม่ก็เหมือนกับฝากไว้แม่ต้องไปทำงานต่อ

ยังไงคะ พอไปถึงก็เห็นหมอกำลังช่วยชีวิต

ตอนนั้นเห็นกำลังปั๊มหัวใจค่ะ

ส่วนคุณแม่ปลีกตัวไปตลาดนะคะ
จะโทรสั่งให้
แล้วก็หลานเพื่อนอีกหลายคนเพื่อนลูกเนี่ยให้เฝ้าเอ็มไว้อะค่ะ

หลังจากนั้นพอไปตลาดได้ไม่นานก็มีโทรศัพท์โทรไปตามที่ตลาดว่า
มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นมาไล่ตีกันที่โรงพยาบาล
ไล่ตีพวกเพื่อนลูกอะไรเนี่ยค่ะก็เลยย้อนกลับมา
พอย้อนกลับมาก็เลยถามเพื่อนลูกแล้วก็ถามพวกนี้ว่า
สรุปรถล้มเองหรือว่าอะไรเขาถึงได้บอกว่า

แล้วตอนที่คุณแม่กลับมาถึงโรงพยาบาลหลังจากได้รับโทรศัพท์
ตอนนั้นเหตุการณ์ไม่วุ่นวายแล้วใช่ไหม?

เพราะฉะนั้นที่คุณแม่มาเห็นเนี่ยคือ
ไม่มีอะไรวุ่นวายแล้วแล้วเอ็มก็ยังอยู่บนเตียง
เอ็มหมอเขากำลังเอาขึ้นไปข้างบนนะคะ อ่า
ได้รับบาดเจ็บอะไรจากการที่โดนเข้าไปซ้ำในนั้นไหม

รู้ไหมว่าเขาเข้าไปเพื่อเพื่ออะไร
เขาก็ทำร้ายพวกเพื่อนลูกเพื่อนอะไรเนี่ยค่ะ
แต่จังหวะเอ็มนอนอยู่บนเตียง

เดี๋ยวแหวนเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วตกลงแล้วเนี่ยสาเหตุมาจากอะไรกันแน่สักครู่ค่ะ

ตอนที่รถล้มเนี่ยไม่ได้ห่างจากโรงพยาบาลนะคะ

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีการเข้าไปซ้ำค่ะคุณผู้ชม

ก็จะเห็นซึ่งแหวนคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
แหวนตามไปหลังจากที่รู้ว่าเพื่อนรถล้มเหรอคะ?

ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นกลูนเข้ามาเนี่ย

ข้างหน้าค่ะเห็นจะเห็นเลยอะที่หนูนั่งอยู่อะ

คือตอนที่แหวนนั่งอยู่เนี่ยเห็นก่อนไหม
คือหนูไม่เห็นค่ะตอนแรกคือแบบว่าหนู
หนูหนูไม่ได้สนใจค่ะตอนแรก

ก็คือได้ยินเสียงขวดปลามาแล้วขวดมันแตกอะค่ะ
แล้วพอหนูหันไปก็เห็นเขาวิ่งถือมีดเข้ามา

พอจะนึกออกไหมเขามากันกี่คนมาจากทิศไหนบ้าง นึกไม่ออกค่ะคือแบบว่าพอหันไปคือเขาจอดรถแล้วก็แบบวิ่งลงมา
แล้วเขาตะโกนว่าอะไรเราพอจำได้ไหมคะ เสียงโวกเวกโวยวายดังมากค่ะ อ่า แล้วที่เราเห็นเนี่ยมีมีใครถืออะไรมาบ้างคือขวด
มาก่อน แล้วอะไรอีกลูก ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นที่เห็นเลยก็คือมีด มีคนถือมีดมาหลายคนไหม ไม่มั่นใจ
ก็คือพอหนูหันไปเห็นปุ๊บหนูก็วิ่งออกมาเลย
มีดมีดเอาเท่าที่เราเห็นแว๊บเนี่ยนะคะ

เล็กใหญ่ อ่าที่เราเห็นในรูปอันนี้ไม่ใช่มีดเนาะ ก็ยาวอยู่ค่ะ
อันนี้เป็นเหมือนไม้กวาดนะไม้กวาดไม้กวาดนะคะ คุ้นหน้าไหม
แหวนคุ้นหน้าคนที่วิ่งเข้ามาบ้างไหม อ่า ก็ก็มีค่ะ
คือเป็นคนระแวกบ้านเดียวกันเหรอคะ เปล่าค่ะก็คือแบบว่าเหมือน
เพิ่งรู้แบบเพิ่งเห็นในเฟซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเกิดเหตุการณ์เหรอ?
ใช่ค่ะ อ่าแหวนรู้มาก่อนไหมว่าที่เอ็มโดนเนี่ยนะคะ
คือมีคู่กรณีคือรู้มาก่อนไหมว่าเกิดจากอะไร ไม่รู้เลยค่ะ
ตอนที่แหวนไปโรงพยาบาลเนี่ยคือไปเพราะอะไรคะ ก็รู้ว่ารถล้มค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าโดนถีบรถล้มใช่ค่ะอ๋อเหรอคะแล้วพอแหวนไปเฝ้าเสร็จแล้ว
พอวิ่งกูเข้ามาแหวนวิ่งเข้าไปข้างในปุ๊บยังไง
เราได้เห็นอะไรข้างในบ้าง ก็เข้าไปข้างในไม่ไม่เห็นค่ะ
ข้างในนะคะคือถ้าสมมุติเราดูจากภาพข้างนอกนะคะ
เอ็มเนี่ยอยู่อยู่ไกลจากประตูทางเข้าไหม ก็คือ ตอนนั้นเหมือนเขาเขากำลังจะพาพี่เอ็มขึ้นไปชั้นสองอะค่ะ
แล้วก็เพื่อนคนอื่นก็กำลังขึ้นไปรอที่ชั้นสองก็เลยเหลือหนูนั่งอยู่ข้างล่างคนเดียว
แหวนอยู่กับเพื่อนอีกหลายคนไหมคะ ตอนเกิดเหตุหนูนั่งอยู่คนเดียวค่ะคนอื่นเข้าไปข้างในกัน
แล้วคนคนที่ไปอยู่เป็นเพื่อนเอ็มเนี่ยมีหลายคนไหม ก็หลายคนอยู่นะคะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยเตรียมจะย้ายเอ็มขึ้นไปใช่ไหมคะซึ่งประตูพอเข้าไปข้างในปุ๊บเราเห็นว่ากลุ่มที่วิ่งเข้ามาเนี่ย
น้องเขาไปเปิดประตูเนี่ยนะคะเอ็มอยู่ในนั้นตอนนั้นไหม ย้ายแล้ว ไม่ค่ะ ค่ะ
ย้าย อ่า ซึ่งพอหลังจากเกิดเนี่ยค่ะ แต่ก่อนหน้าที่จะย้ายเอ็มอยู่ห้องนี้ใช่ไหม กำลังย้าย
ค่ะอ่า ทีนี้พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะมีพี่รปภคุณหมอพยาบาลอะไรยังไงบ้างคะ
จากเหตุชุลมุนนี้ ก็รปภไม่ได้สังเกตนะคะแต่ว่าตอนแรกอะก็มีแบบว่าเหมือนมีพวกพยาบาลอะไรเงี้ยอยู่ค่ะ
พยาบาลผู้หญิงเหรอ อ่าแล้วพี่ๆที่เป็นฉุกเฉินที่เป็นผู้ชายที่เราเห็นตามโรงพยาบาลมีบ้างไหม ค่ะ
ตอนแรกมีค่ะพี่ ก็คือเหมือนเขาก็วิ่งวิ่งไปกันหมดเลย อ่า แล้วยังไงคะ
ก็ไม่มีใครอยู่เลย ใช่ คือมันก็ตกใจอะนะ ใช่ไหมกรูกันเข้าไป
แล้วคือพอเสียงดังโวยวายได้มันได้ยินชื่อเขาเรียกหาเอ็มไหมหรือว่าเขาเข้ามาเพื่อเพื่อเรื่องอะไร
ก็คือเขาวิ่งไปก็คือแบบเหมือนเขาเข้าไปโวยวายแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
ซึ่งตอนนั้นเพื่อนคนอื่นขึ้นไปข้างบนเพราะยายเอ็มขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ
ทีนี้ขอกลับมาที่เต๋าค่ะเต๋าเต๋าน่ะกลับบ้านแต่ว่ามีเพื่อนเล่าให้ฟังไหมว่า
เหตุการณ์ในคืนนั้นที่โรงพยาบาลเนี่ยคือมีใครเป็นอะไรไหม
มีครับมีเขาเข็นรถเพื่อนผมออกไปกลางถนนนะครับและ ทิ้งไว้กลางถนน อ่า
อ่าแต่ว่าไม่ไม่ได้คือเหมือนกับไม่เจอที่จะทำร้ายใครได้ใช่ไหม ครับ
พี่เพื่อนผมวิ่งทันนะครับวิ่งเข้าโรงพยาบาลกันหมดเลย
อืมค่ะ ทีนี้กลับมาที่ทนายขวัญยุภาค่ะ
คือเหตุการณ์คราวนี้เนี่ยไม่ไม่ได้มีส่วนที่ ไม่ได้มีส่วนที่ทำให้น้องเอ็มเสียชีวิตถูกไหมคะ
คือเอ็มเนี่ยเสียชีวิตจากรถล้ม รถล้มที่โดนถีบ
อืมที่ที่ในระหว่างที่เขาขับไปแล้วก็คือที่เขาโดนถีบอะ
ถ้าเขาเหตุการณ์ที่มันเสียชีวิตน่าจะมันเกิดจากตรงตรงนั้น
เพราะฉะนั้นในส่วนของที่เขากลูเข้าไปนะตรงเนี้ย
มันคงจะไม่ได้ส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้น้องเอ็มเสียชีวิต
แต่ผู้เสียหายเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนของน้องที่ต้องวิ่งหนี

ค่ะ โรงพยาบาลเขาแจ้งความไหมคะ?

คุณแม่ อ่า ที่ทราบไม่ได้แจ้ง แล้วก็ ในส่วนของผู้เสียหายคนอื่นก็ไม่ได้แจ้งใช่ไหมแม่

คุณแม่ยืนยันอีกคนนึงว่าคือที่เอ็มเสียชีวิตเนี่ยมาจากเหตุรถล้ม
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเขาไม่เจอตัวเอ็มถูกไหมคะ
ต้องบอกว่า ถ้าจะลากเหตุการณ์เพื่ออนุมาน ว่า อืม ยังไง อ่า
เฮ้ย ทำไมคุณถึงจะต้องวิ่งกูไปที่โรงพยาบาลอีก
นั่นมันคือจุดประเด็นที่สำคัญว่าจุดประสงค์ของคุณไปโรงพยาบาลเพื่ออะไร
เพราะว่าน้องเอ็มก็เข้าไปรักษาตัวอยู่ในนั้น อ่า
เอ็มอาจจะไม่ได้เสียชีวิตด้วยการที่เด็กพวกนี้วิ่งเข้าไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันรวมให้สามารถมองภาพรวมได้ว่า
เฮ้ยแล้วเพราะอะไรพวกคุณตรงกลุ่มเนี้ยต้องวิ่งเข้าไปที่โรงพยาบาลอีก
ทนายกำลังจะบอกดิฉันว่ามันมีผลต่อการตั้งข้อหาเหรอคะ?
จะบอกว่ามันมีผลที่สามารถดึงเข้ามารวมกันได้
ให้ให้มันมันพอที่จะโยงไปได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในส่วนของ
พนักงานสอบสวนเขาดีกว่าว่ายังไงเพราะว่ามันอยู่ใน เรื่องของกระบวนการทางพิจารณาของเขาอ่า ค่ะ
คุณแม่เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือมันเป็นยี่สิบหกต่อยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
หลังจากเกิดเหตุการณ์มันมีสิ่งที่พ่วงเข้ามาแล้วคุณแม่ให้ข่าวเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นบ้าง เช่น ตำรวจทำสำนวนเร็วไหมหรือช้าตามข่าว

ไม่ได้อย่างใจเราหรือกรณีที่ให้ข่าวบอกว่ามีพยานทางฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ยโดนข่มขู่นะคะ
หรือการไปตามคดีมีใครมาที่บ้านแม่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งหมดที่แม่ให้ข่าวเนี่ยมันเยอะมากนะ
เกิดอะไรขึ้น ถอนหายใจ อะเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณแม่
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็ เอายังไงดีเอาเท่าที่สะดวกพูด
ก็จะมีแค่ที่ว่าตำรวจไปข่มขู่พยานนะคะ
และส่วนเราเราเป็นคนที่ ตามคดีเองตลอดโทรหา ตำรวจทุกครั้งไม่ใช่ตำรวจโทรหานะ เราโทรหา อืม

สนราชบุรณะตามข่าวเนี่ยเจ้าของคดีเนี่ยย้าย

เราก็ติดต่อเขาที่บางคอแหลมเหมือนเดิม
ทุกครั้งที่ติดต่อก็จะต้องพาทนายไปพบก็ต้องไปพบที่สนบางคอแหลมค่ะ

ก็คือว่าในส่วนของตอนที่ไปแจ้งความ พนักงานสอบสวนท่านเนี้ยค่ะ คือตอนนั้นก็ไผ่ยังไม่ได้มาดูในส่วนของตรงนี้เนาะ
แต่ว่าเวลาทุกครั้งที่ไปแจ้งความเนี่ยครั้งแรกคือเราไปแจ้งความในส่วนของสนราชบูรณะ แล้วพนักงานสอบสวนท่านที่รับสำนวนไว้อยู่เนี่ยได้มีการย้ายไปอยู่สนบางคอแหลม อ่า

ตัวตัวเจ้าของสำนวนเขาย้ายไป
แล้วพอเขาย้ายไปเสร็จ คือเวลาเราตามเนี่ยเรากลับไม่สามารถตามที่ราชบุรณะได้กลับต้องไปตามในส่วนของพนักงานสอบสวนที่ย้ายไปอยู่ในส่วนในบางคอแหลมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นไปอย่างนั้น
เดี๋ยวนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยต่อให้เจ้าของสำนวนตัวเขาเนี่ยย้ายไปด้วยราชการอะไรก็แล้วแต่เขาย้ายไปปุ๊บสำนวนอยู่ที่สนพื้นที่เนี่ย ยังไงต้องทำต่อที่สนพื้นที่ถูกไหม
ต้องบอกว่า น่าจะเป็นส่วนใหญ่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าภายมันอยู่ในองค์กรของของสอนอของสถานีตำรวจเขาดีกว่าว่าเขาจะมีการจัดสรรกันยังไงซึ่งเราไม่รู้ซึ่งเราเป็นบุคคลภายนอกแล้วคุณแม่ก็เป็นคนที่ไม่รู้กฎหมายเขาก็ต้องไปตามกับคนเดิมเวลาไปสอนอเขาก็จะบอกว่าให้ไปตามกับ กับท่าน เดิม ให้ไปตาม ที่เขาอะไร
ใช่ค่ะ ตอนที่ยังเจอตัวเขาเป็นเจ้าของสำนวนที่สนบูรณะเนี่ย
สนราชบุรณะเนี่ยมีปัญหาไหม ถามว่ามีปัญหาไหม ช่วงนั้นยังไม่มีปัญหาอะไร
คือมัน พูดได้ไหมที่เขา เด็กคนที่ทำอย่างนี้
อย่างกรณีเด็กที่เขาทำเขามาหาคุณแม่เองที่วัด
คนที่ว่าถีบรถน่ะนะคะ เขามากับเพื่อนที่เรียนจังร้อนด้วยกัน ค่ะ อืม
แล้วเขาก็มาสารภาพว่าเขาจะถีบคนซ้อนเขาไม่ได้ถีบลูกแม่
ทีนี้พื้นที่ที่คุณแม่อยู่เนี่ยก็มีทหารอยู่นะคะ
ทหารชุดนี้เขาก็พาเด็กคนนี้ไปส่งสอนอ พอไปส่งเสร็จตำรวจ อ่า
เขาบอกว่าให้กลับบ้านเถอะเป็นเยาวชน อืม
อันนี้คือที่เจอตอนที่เจ้าของสำนวนยังอยู่อยู่ค่ะอยู่ราชบุรณะค่ะ
ราชบุรณะแล้วก็เจอเขาที่ราชบุรณะใช่
แล้ว อะแล้วตอนเขาย้ายไปบางคอแหลม เราก็ต้องติดต่อเขาเหมือนเดิม
เอาแล้วที่สนราชบุรณะไม่มีใครยังไงแม่ทำไมต้องไปตามบางคอแหลม
แม่ไปราชบุรณะก่อนไหม ตำรวจคนนี้พูดว่าติดต่ออะไรให้ผ่านผมเหมือนเดิม
ก็ต้องไปบางคอแหลมเหรอ ใช่เราพาทนายไปพบก็ต้องไปหาเขาที่บางคอแหลม
เอาแบบนี้ก็ได้เหรอคะ ไม่ไม่ดิฉันไม่ทราบจริงคือเราต้องไปตามตามตัวคนไปที่
ย้ายไปไหนก็ต้องตามเขาไปเหรอ คือปกติ อ่าก็อยู่ที่บริการบริหารจัดการของสอนอ
ซึ่งเราเป็นบุคคลภายนอกอย่างที่บอกว่าเราเป็นบุคคลภายนอก
เราไม่รู้เขาบริหารจัดการยังไงแต่ส่วนใหญ่แล้วอะถ้าเกิดว่ามีคนย้าย
ไม่ว่าเขาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนสำนวนเขาจะน่านะคะน่าจะให้ คนใหม่มารับผิดชอบ
เขาคงจะไม่ยกไปหรือเปล่าไม่รู้แต่สอนอบ้านราชบุรณะ
เขาอาจจะมีการจัดสรรของเขาในกรรมวิธีอะไรของเขาหรือเปล่า
เข้าใจแต่ทีนี้คุณแม่พอเขาบอกว่าเขาย้ายไปบางคอแหลม
ถ้าให้แม่ตามตามไปที่บางคอแหลมก็แล้วกันแล้วแม่ไปตามที่บางคอแหลม
มีปัญหาอะไรไหมตัวสำนวนเนี่ยตัวคดีเนี่ย
ก็จะขอขอเอกสารยากนิดนึงพอไปทีก็จะผัดเหมือนอย่างเร็วๆเนี้ยขอใบชันสูตร
อีกสามวัน นัดนี่อาทิตย์หนึ่งแล้ว ยังไม่ติดต่อกลับเลย
ทีนี้คุณผู้ชมยังไม่จบแค่นี้นะคะอันนี้คือเรื่องของตัวคดี
แล้วก็สำนวนที่คุณแม่ก็ให้ข่าวเหมือนกันคือมันก็รู้สึกว่า

มันมันรู้สึกว่าเราต้องตามเองไม่งั้นก็คงจะไม่ได้ไปร้อง ถึง ร้องศูนย์ดำรงธรรมสำนักงานนายกร้องหมดค่ะ อ่าทีนี้มันมีเรื่องของในข่าวนะที่ เคยมีข่าวไว้นะคะว่ามีการข่มขู่พยานด้วย นะคะแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะตกลงคดีมันช้ามันเกี่ยวไหมว่าเขารู้จักคนใหญ่คนโตในพื้นที่อันนี้แค่เราสงสัยก่อนนะ อะเดี๋ยวเรากลับมาค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะตามในข่าวเนี่ยมันก็มีความเชื่อมโยงกันนะคะว่าก็สงสัยว่าที่คดีค่อนข้างช้าคือจะครบปีแล้วนะคะที่ค่อนข้างช้าเนี่ยเป็นเพราะว่ามีสายสัมพันธ์กับคนใหญ่คนโตในพื้นที่ไหม
อันนี้แม่คืออ่านข่าวแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้ค่ะคือคุณแม่สงสัยคาใจอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างนอกเหนือจากเรื่องต้องไปตามสำนวนที่อีกสอนอนึง
เรื่องแรกก็คงจะเรื่องว่า ทำไมเราเอาเด็กไปหาผู้ต้องหาเขาก็รับสารภาพกับเราเราไปส่งสอนอ สอนอปล่อยกลับ อันนี้สงสัยมาก อืม
อ่า แล้วตามข่าวนี้มีเรื่องข่มขู่พยานมีโทรศัพท์มามีมาหาคือมีอะไรบ้างคะ ก็มีข่มขู่พยานกับ อีกฝั่งทางเราอยู่คนหนึ่งค่ะ
เขาไปตามที่บ้าน แล้วจังหวะเด็กนอนหลับ พอเด็กนอนหลับคนที่บ้านเขาเห็นพอดีว่าจะไปเปิดประตู เขาก็เลยไม่ให้เข้า อืม อืม
แล้วก็พูดกับคนที่บ้านเขาว่า ไม่ให้มาเป็น พยานคดีนะเดี๋ยวจะเดือดร้อนไม่งั้นเดี๋ยวจะติดคุกห้ามยุ่งกับคดีนี้
บ้านที่ไปเนี่ยคือบ้านของเพื่อนเอ็มใช่ไหม

แต่ไม่ใช่เจ้าของสำนวนนะ

นอกเครื่องแบบต้องถามทางญาติเขาเห็นว่าไปหลายนายค่ะ อ่าเพื่อนเล่าให้ฟังไหม ไปกันกี่นายเขา เล่าครับ
รู้ไหม ผมไม่รู้เขาไม่ แต่มีไปครับ แต่มีไป อ่าแล้วอ่าอย่างทางเต๋าเองเนี่ยมีมีใครติดต่อมา

บอกมีตำรวจโทรมาบอกให้อยู่แต่บ้านระวังตัวไว้ครับ

ผมก็ไม่รู้ว่า คุณแม่เป็นคนรับโทรศัพท์

ไม่มีใครนะไม่มีใครยุ่งอะไรกับเรานะ
แล้วคุณแม่ตามข่าวที่บอกว่าที่ข่มขู่เนี่ย
คือเขาพูดถึงคดีอย่างที่เล่ามาเลยถูกไหม

เชื่อมโยงอะไรกับเขามีสายสัมพันธ์
อะไรที่เราสงสัยกับคนใหญ่คนโตในพื้นที่ที่เป็นตามข่าวหรือเปล่า
คิดว่าเขาคือหนึ่งในสี่อะค่ะ
จะเป็น ลูกหลานของเจ้าวาดวัดในพื้นที่ค่ะ
ตำรวจพวกนี้ก็คือจะเข้าไปกราบไหว้ไปอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ

แล้วตัวคุณแม่เองครอบครัวคุณแม่เองล่ะ
มีใครเคยโทรมามาพูดหรืออะไรไหม

ทนายขวัญยุภาค่ะคือตอนนี้สิ่งที่มันติดอะ
ในส่วนของเราซึ่งทำคดีให้กับเขาเนี่ยนะคะ
คือที่เรารู้สึกว่ามันติดมันติดขัดอยู่ตรงไหนคะ
ถ้าถามว่าในส่วนของคดีที่มันติดขัดอยู่คือตอนนี้
สำนวนเนี่ยที่อัยการเขาส่งกลับมา
ตอนนี้พนักงานสอบสวนซึ่งเราไม่สามารถตรวจสอบได้ว่า
เขาส่งกลับไปให้พนักงานอัยการหรือยัง ซึ่ง

คือพยายามติดต่อแต่ตอนนี้ก็คือในส่วนของขั้นตอนของพนักงานสอบสวนเขาเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังพยายามที่จะติดต่ออยู่ว่าคุณเสร็จหรือยัง
แล้วคุณจะส่งไปให้พนักงานอายการเมื่อไหร่อะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ค่ะ
คือคนที่ติดต่อยากคือคนเดียวกันใช่ไหมเนี่ย คือคนเดียวกัน

ใช่เราพยายามติดต่อในส่วนของเจ้าของสำนวนคนนี้อยู่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คือเขานัดกับทางทนายว่าเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยให้ทนายโทรไปหาท่านนะอะไร
คือตอนนี้ก็เลยก็รออยู่เพื่อที่จะพูดคุยกับกับทางพนักงานสอบสวน

ก็คิดว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลองลองสอบถามดูว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
เพราะก็รอระยะเวลาคือให้เวลาท่านนิดนึง

ว่าคือมันซับซ้อนหรือเปล่าหรือรอเอกสาร

เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างยาว

แต่ว่าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยมีการตั้งข้อหา

ข้อหาเนี่ยมีทั้งทำร้ายร่างกาย

ไม่มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยอันนี้

จนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจน
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ข้อหาไม่มีใบขับขี่

ทีนี้เดี๋ยวเราตามคดีกันต่อ
เพราะจริงแล้วคุณแม่นี่ไม่ได้มาง่ายนะ
ใช่ไหมเพราะว่าต้องทำงานเลี้ยงลูกนะ

กองบรรณาธิการก็มีทีมตามข่าวเรื่องนี้ให้นะคะ

ถ้าพูดได้พูดกับใครก็ได้แม่จะพูดว่าอะไร

ก็อยากให้มันไปให้มันถึง
ให้มันไวที่สุดเพื่อให้เราได้รับความยุติธรรม
ทำยังไง ก็ได้ ให้ไว ที่สุดอะค่ะ ถึงที่สุดอะค่ะ อืม อื
เพราะเราต้องการเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคม
แล้วก็น้องคือผู้เสียหายคือคนตายพูดไม่ได้
ถูกไหมคะ ก็เลยอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมเข้าใจ
ให้กับทางคุณแม่แล้วก็น้องผู้เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการนะคะ
แต่ว่าตามคดีนี้กันต่อนะคะว่าจะเร็วขึ้นไหม
หรือว่าจะจบแบบไหนวันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป